พี่ทิพย์เป็นคนที่เชื่อเรื่องวิญญาณมาก
เชื่อเรื่องมูเตรูสุด
เชื่อนะคะเชื่อเพราะว่าอย่างอย่างตัวพี่เนี่ย
จะมีเซนส์โดยการคนสนิท
เป็นเพื่อนรักเราหรือจะเป็นพ่อ

เวลาที่ เขาตายแล้วเนี่ย
เขาจะมาหาเราโดยการที่มาทางกลิ่น
ไม่เคยเห็นเรียนรูปร่างมาเป็นกลิ่น

วันนี้เราไปโรงพยาบาลไปเยี่ยมท่าน
เราต้องออกไปทำธุระเราก็ออกไปทำธุระ
แต่นั่งทำธุระอยู่
กลิ่นมันมาเป็นกลิ่นโรงพยาบาล

ไม่เป็นกลิ่น กลิ่นยาที่โรงพยาบาลก็คือโอเค
อย่างคลินิกก็จะมีกลิ่นนึง เราไปสปาก็จะมีกลิ่น เออ
ใช่นั่งสอบอยู่กับเพื่อนเราบอกแอร์สงสัยแม่เราเสียแล้วล่ะ
รู้ได้ยังไงกลิ่นยาแรงมากเลยพอสอบเสร็จเราก็วิ่งกลับมาโรงพยาบาล อืม

ตอนสี่โมง นี่ได้กลิ่นอย่างนี้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่

เป็นสาวอะค่ะแต่มันมันไม่ได้ไม่ได้บ่อยนะนอกจากคนสนิทหรือใกล้ชิด
แต่สิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างจะชัดเจนเลยตอนที่พ่อพี่ยงเสียชีวิต
อยู่ฝรั่งเศสตามไปถึงฝรั่งเศสได้ยังไง

คือพี่ยงเนี่ยจะไม่ได้กลิ่นเลยพวกนี้แต่ว่ากลายเป็นพี่ทิพย์แทน

ก็ไม่รู้หรอกว่าพ่อป่วยหรืออะไร

กินเหล้ามาจากไหนหึงเลย
เปิดประตูไปดูฝรั่งที่ไหนกินเหล้าหรือเปล่า
ไม่มีเงียบไม่มีเราก็ปิดหน้าต่าง
เฮ้ยทำไมมีกลิ่นเหล้าใครเป็นอะไร
แป๊บเดียวที่บ้านโทรมา

พ่อเสียพ่อยิ่ง ยง เสีย พ่อพี่ยง

ก็ชอบ ดื่ม ชอบดื่มชอบดื่มก็เขากินเหล้าอะ

คือถ้าคนชอบดื่มชอบดูดบุหรี่

ถ้าเกิดมดดำเป็นอะไรไปกลิ่นผู้ชายหึงเลยนะ
ไม่แล้ววันนั้นพอพี่ได้ได้ได้ทราบข่าวพี่กลับเลยไหม

แต่ก็เขาทางนั้นก็เข้าใจเพราะว่าพ่อเสีย ฮะณ

ว่าจริงๆแล้วพี่มีเซนส์เกี่ยวกับเรื่องราวของกลิ่นคนที่เสียชีวิตไปแล้วหรือ กลิ่นคนตายจริง

ก็อันนี้ดีกว่าที่ชัวร์ที่ที่มั่นใจเลย
เสร็จปุ๊บเนี่ยวันนั้นเราก็นั่งรถเพื่อจะไปคอนเสิร์ตที่ตรังที่จังหวัดตรังขณะที่นั่งรถไปเนี่ยก็คุยมีน้องมลดีด้วยน้องมลดีศรีสไล นั่ง นั่ง ไปด้วยถึง ชุมพร เราก็คุยว่าเนี่ยพี่เป็นคนได้กินนะถึง ชุมพร ไหมหลังสวนถึงหลังสวน
แม่จะเสียก็ได้กลิ่นโรงพยาบาลแม่ตายแล้วได้กลิ่นนู่นได้กลิ่นนี่
ก็คุยเล่าให้เขาฟังคุยกันมาแบบเพื่อที่ไม่ให้
คุณยิ่งยงเขาขับรถเอง กินสตอมาเลย อืม

พี่ยงได้กลิ่น ใช่ พี่ยงได้กลิ่นตอนนั้นด้วยเหรอ
คือเหตุการณ์วันนั้นนะคะเมื่อสักสิบกว่าปีที่แล้วเนาะ
วันที่เดินทางไปคอนเสิร์ตภาคใต้
สักแป๊บหนึ่งแกบอกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รู้สึกฉันได้กลิ่นสตออย่างแรงมากเลย
ก็หัวเราะเอ้าเจ๊มีอะไรเจ๊
ฉันรู้สึกว่าได้กลิ่นสตอเนี่ยมันหมายหมายถึงว่าคนใต้นะ

พูดแล้วก็หัวเราะกันเฉยๆยังไงก็คงแบบขำๆกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็หลังจากนั้นมารู้สึกว่า ไม่นานนะก็มีโทรศัพท์เข้ามา
เป็นเป็นดวงของน้องหญิงสุวรรณดวงจันทร์สุวรรณีโทรมา
ร้องไห้บอกพี่คอยเสียแล้วอย่างเงี้ย
เราก็ ตกใจอึ้งกันทั้งรถเลยพูดไม่ถูกอะ
เราก็ยังงงว่าทำไมแกถึงรู้
ว่าก่อนที่จะมีคนมาบอกว่าคนนั้นคนนี้จะตาย

อันนี้คือคือเรื่องจริงค่ะและเห็นมาและได้ยินมาอยู่ในเหตุการณ์เลย ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง